ว่างานเข้าจริงอาจารย์ไข่มาริโฮน่าคุณผู้ชม

ไปโพสต์ข้อความโอ้โหพาดพิงการเมืองใหญ่โตมาก
ผมเนี่ยไม่อยากจะพูดนะคะรายละเอียดนะคะแต่ว่าบางรูปเนี่ยก็ไม่ไหวจริง
เป็นรูปแบบน้องหมากระดึ๊บกระดึ๊บกันเลยนะคะ

ซึ่งอาจารย์ไข่ก็พร้อมกับทนาย

ก็ได้รวบรวมนะคะหลักฐานไปปอทค่ะ
เพื่อขอให้ดำเนินคดีเอาผิดกับเจ้าของเพจดังกล่าว

โดยอาจารย์ไข่นะคะนี่ทนายหล่อมากนะคะด้านข้าง

และวงมาริโฮน่านะคะก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องการเมืองแต่อย่างใดค่ะไปฟังเลยค่ะ
ผมไม่ได้พูดแต่ว่ามันพอเป็นรูปผม

ถูกไหมครับก็คือเป็นการกล่าวอ้างตรงนั้น
ผมก็ต้องเป็นเหตุให้ต้องมาแจ้งความดำเนินคดีในวันนี้
ซึ่งศิลปินก็คงทำงานเรื่องศิลปะเนาะ